เรื่องยัดยาเสพติดที่ลูกสาวมาร้อง
บอกว่าพ่อขับรถบรรทุกแล้วโดนตำรวจมายัดยาเสพติด

ใช่เรานำเสนอข่าวแบบต่อเนื่องเลย
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยจริงมันมีกล้องที่เห็นภาพในรถจังหวะนี้ด้วย
แล้วทางฝั่งผู้เสียหายเขาก็บอกว่าตำรวจทำแบบนี้ไม่ได้
แต่ตำรวจบอกว่าผมปฏิบัติหน้าที่ถูกต้อง
ไม่ได้มีการยัดยาเสพติดมีกล้องในรถใช่ไหม
ดีเลยจะได้รู้พฤติกรรมแล้วเดี๋ยวจะมีการฟ้องกลับ
แต่ตอนนี้ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคีรีขัน
กำชับเลยนะไม่ให้ตำรวจสพสามร้อยยอดฟ้องกลับ
แต่อยากให้มีการพิสูจน์ตามขั้นตอน
เพราะว่าเรื่องนี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เน้นย้ำนะคะให้เร่งตรวจสอบ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอันนี้เป็นกล้องในรถค่ะ
ที่บันทึกภาพได้เจ้าของคลิปเนี่ย
คือเขาบอกว่าโดนตำรวจมายัดยาบ้าหนึ่งเม็ด

เพื่อขอความยุติธรรมและขอความเป็นธรรม
บอกว่าพ่อเนี่ยนะไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
ผลการตรวจปัสสาวะของพ่อก็ไม่ได้เป็นสีม่วง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม พฤศจิกายนตอนตีสอง
ที่ด่านตรวจสามร้อยยอดที่ประจวบค่ะ
ทีนี้ตัวคุณพ่อซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกนะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา ใช่ครับ

ผมก็รู้สึกเลยว่ามันไม่ปกติ

ใช่เพราะว่าตำรวจสองคนขึ้นมาตรวจ
คนแรกขึ้นไปไม่ได้แจ้งให้ผมทราบก่อน
แล้วผมก็บอกนะว่าในรถมีกล้อง
ทีนี้ตำรวจคนที่สองขึ้นมาตรวจอีก
ในจุดเดิมเลยตรงที่พักแขนด้านขวาของตำรวจเนี่ยค่ะ

คือไปเจอยาเสพติดยาบ้าเนี่ยหนึ่งเม็ด
บรรจุอยู่ในเหมือนหลอดกาแฟเนี่ยนะ
ตำรวจก็ยกมาให้ดูบอกอ้าวนี่ไงยาบ้าเจอหนึ่งเม็ด
ใช่ทีนี้คนขับรถบรรทุกเขาบอกว่า
ไม่ใช่ของผมแน่นอนและผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามาจากไหน

ดังนั้นเอาไปตรวจปัสสาวะเลย
พอไปตรวจปัสสาวะก็ไม่เจอเป็นสีม่วงนะคะ

คือผมยืนยันแหละผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
และยาบ้าหนึ่งเม็ดมันมาได้ยังไง

ใช่ค่ะทีนี้ลูกสาวเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วตำรวจก็มีการติดต่อด้วยว่าให้ลบโพสต์นี้
ซึ่งตอนนี้ค่ะทางด้านคนขับรถบรรทุกบอกว่า
บริษัทให้ออกจากงานเอาไว้ก่อนแต่ก็ให้โอกาสนะ

เขากลายเป็นผู้บริสุทธิ์ก็จะมากลับมาขับรถบรรทุกต่อได้
ส่วนตัวลูกสาวเองบอกว่าที่ตำรวจมาบอกให้ลบโพสต์ไปนั้น
เธอยืนยันเธอจะไม่ลบโพสต์

ตำรวจเขาบอกแบบนี้คุณสืบสกุลเขาบอกว่า
ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงทำไมไม่โพสต์คลิปทั้งหมด
ทำไมคลิปนี้มันเหมือนกับมีการตัดบางช่วงบางตอน
แล้วมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ตำรวจสพสามร้อยยอดบอกว่า

ทีนี้ค่ะพลตำรวจตรีสุรศักดิ์สุขแสวง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ก็มีการสั่งตั้งคณะกรรมการ

แล้วก็ให้ดูภาพจากกล้องที่ติดอยู่ในรถเนี่ยค่ะ
นอกจากนี้ก็สั่งการไปยังสพสามร้อยยอด
ไม่ให้ฟ้องกลับลูกสาวของคนขับรถบรรทุก
ที่เป็นเจ้าของคลิปฐานหมินประมาท
โดยบอกว่าเดี๋ยวขอให้มีการพิสูจน์ตามขั้นตอนก่อน
เรื่องนี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
ก็บอกนะคะบอกว่าการโพสต์คลิปวิดีโอโพสต์ข้อความ
ลักษณะเหมือนกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจสพสามร้อยยอด

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งฝั่งตำรวจสภสามร้อยยอด

ก็สั่งให้ตำรวจฝ่ายสืบสวนไปตรวจสอบข้อมูล
การใช้รถบรรทุกคันนี้สักถามขยายผล
ดูประวัติของคนที่ขับขี่
ซึ่งผู้ขับขี่เนี่ยเขาเคยใช้รถบรรทุกคันอื่นใช้

รวมถึงให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำตำรวจชุดจับกลุ่มอย่างละเอียดด้วย
เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กำชับนะคะ
ให้พนักงานสอบสวนดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ